ส่วนช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวที่มันคึกคัก
เพราะว่าประชาชนแห่แหนไปกันเยอะนะครับ
ที่จังหวัดปัตตานีเขาจัดงานสมโพธิ

ซึ่งเขาจัดในทุกปีอยู่แล้ว
ปีนี้อาจจะบรรยากาศบางตานิดหน่อย
แต่ก็อยากจะให้ดูภาพบรรยากาศกันนะครับ
กับหิมพานต์รู้อาวรณ์ เปิดตำนานกตัญญูสถิตปัตตานีสือฟ้า นามนิรันดร์ โอ้ โห ยิ่งใหญ่ โอ้ อลังการมาก
เอาจริงคือถ้าเป็นภาพปีก่อนจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ

ปีนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้กับโควิดสิบเก้าที่มันระบาดกันอยู่
เข้าใจได้สถานการณ์แบบนี้ก็ภาพบางตานิดหน่อย
ที่นี่คือบริเวณริมแม่น้ำปัตตานีนะครับ
มีชาวบ้านซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเดินทางมาชมพิธีลุยน้ำกันอย่างคึกคัก
อย่างที่บอกน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ในขบวนเนี่ยก็เป็นการ แบกเกี้ยวองค์พระลงไปในแม่น้ำปัตตานี
ซึ่งก็มีองค์พระหมอและเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลจากเมืองจีนไง
ตามตำนานมาตามพี่ชายจนมาถึงที่ปัตตานี ที่ทำพิธีแบบนี้
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ค้าขายร่ำรวย
แล้วก็เป็นการชำระร้างร่างกายจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ

หลังเสร็จสิ้นพิธีในการลุยน้ำองค์พระหมอจะขึ้นรถยนต์
เพื่อไปปักหลักตามที่ต่างในอนาเขตที่กำหนด
ส่วนองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวจะถูกแบกเดินไปตามเส้นทางต่าง
โดยจะแวะเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ตั้งโตรับพระ ได้จุดธูป รับองค์เจ้าแม่

นี่เมื่อครบทุกเส้นทางที่กำหนดก็จะนำองค์พระทั้งสององค์เนี่ย
กลับมาเตรียมความพร้อมทำพิธีลุยไฟที่หน้าศาล

ปีนี้ครับพิธีลุยไฟจะลุยเพียงแค่สามรอบนะ
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีลุยไฟแล้วก็นำองค์พระทั้งสององค์กลับไปไว้ที่ศาลเหมือนเดิม

ในพิธีครั้งนี้นะครับอย่างที่เห็นฮะเจ้าหน้าที่เขาก็มาอำนวยความสะดวกนะครับ

เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
ก็ทางศาลเจ้าเนี่ยเขามีการวางมาตรการอย่างเข้มงวดนะ
โดยจำกัดจำนวนคนเข้าชมตรวจวัดอุณหภูมิทุกคนที่เข้ามาร่วมภายในงาน
และนี่เจลแอลกอฮอลรวมไปถึงหน้ากากอนามัยสวมใส่กันอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือประเพณียังไงก็ต้องสืบสารกันต่อแม้ว่าสถานการณ์มันจะต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
แต่เชื่อว่าทุกฝ่ายทุกคนเข้าใจนะคะแล้วก็อยากจะสืบสารประเพณีดีแบบนี้ต่อไป